เที่ยงห้าสิบหกนาทีใกล้จะบ่ายโมงเต็มทีแล้วนะครับ
คุณผู้ชมติดตามข่าวจากเรามาเกือบหนึ่งชั่วโมงเต็มแล้วครับ
มาดูเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนกันหน่อย

คือเหตุการณ์นี้จะให้คุณผู้ชมดู
มันเป็นเหตุนาทีแบบฉิวเฉียดมากค่ะคุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่าเราขับรถไปในถนนที่มันกลางคืนนะนะมันก็มืดมองจะไม่ค่อยเห็น
จู่มีรถพ่วงเลี้ยวมาจะตัดหน้าอยู่แล้ว
เป็นคุณคุณจะทำยังไงเดี๋ยวดูในคลิปนี้เลยค่ะ

อะไรที่อยู่ในบ้านที่มันไม่ใช่ของเราไม่ต้องกินนะ เฮ้ย วางไม่ก่อน

อื้อหือ แม่มันอีกทีไหม

กรี๊ดเราก็ลุ้นระทึกไปด้วยนะครับดูสิ
ใช่คือมันมาเป็นจังหวะที่เอาจริงคุณผู้ชม
มองไม่เห็นนะคะมันมืดมาก
เหตุการณ์นี้คนที่เขาโพสต์เขาเขียนแคปชั่นไว้เลยนะ
ดูแล้วเท้านี่เกร็งช่วยเหยียบเบรกแทนเลย
คือหลายคนจิกปลายเท้าแล้วนะคะ
เพราะว่าเป็นนาทีแบบสุดหวาดเสียว
มองไปถนนตรงนี้มันกลางค่ำกลางคืนไง
ก็มองไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่ขับรถทางยาวอยู่เพลิน
มีรถพ่วงกลับรถกระทันหันแบบนี้
แล้วกว่าจะเห็นนะว่ามันเป็นรถใหญ่
ก็เข้าไปเกือบจะถึงหน้ารถแล้วอะค่ะ

คือเขามีสติเขาเบนออกซ้ายนิดนึง
ผมว่าลักษณะของรถพ่วงไม่ใช่กับรถ

แล้วเขาจะเข้าเลนตัวเขาเองแหละ
แต่ว่ารถพ่วงคือมันใช้วงกลับ
วงเลี้ยวใหญ่ใช่ไหมฮะ
แล้วพอเลี้ยวออกมาไอ้หัวรถพ่วงมันก็โผล่ทะลุเลนนี้มา

แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนของตัวเองเข้าเลนของตัวเอง
แต่หัวรถพ่วงมันโผล่ออกมา
เพราะรถพ่วงมันยาวแล้ววงเลี้ยวมันกว้าง
แต่ยังไงก็แล้วแต่คุณเห็นข้างหน้ารถใช่ไหม
ก็มีแสงไฟคือแปลว่ารถข้างหน้าเขาก็เปิดไฟปกติไงจะรถพ่วงจะบอกว่าไม่เห็นก็ไม่ได้
ความจริงคือก็จะ ต้องดูก่อนที่จะ มี การเลี้ยวจะกลับจะอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ซึ่งคนในรถเนี่ยก็หวีดร้องตกใจ เมื่อกี้ยังได้ยินเสียงเลยทำไมไม่กอดลูกไว้อะ แล้วพอพ้นทางจุดวิกฤตตรงนี้มาเนี่ยนะ คนในรถก็บอกว่าดีนะเนี่ย ใช่ ครับ จะ เลี้ยวอะไรนะอืม

คือเอาตรงในคลิปที่เราฟังเนี่ย

คือเหมือนกับมองโลกในแง่ดีว่ารอดมาแล้วอะค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งเกี่ยวกับรถพ่วงเหมือนกันคุณผู้ชม
แต่ว่าคลิปนี้เป็นเรื่องความใจร้อน
ดูคลิปกันหน่อยนะคะใจร้อนยังไง
เสียงดังสนั่นเลยนะคะครับอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อวานค่ะ
บริเวณสามแยกไฟแดงสวนผักที่ตำบลร่อนพิบูรณ์
ที่อำเภอร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
กล้องหน้ารถเนี่ยของคนที่เขาขับรถไปจอดรอไฟแดงเนี่ย
บันทึกภาพรถพ่วงใจร้อนคันนี้ได้
คือเขาเร่งเครื่องจะเข้าโค้งเพื่อให้ผ่านไฟเขียวไป
แล้วก็เร่งเครื่องด้วยความรวดเร็วอาจจะไม่ได้ระวังไง
ว่ารถมันมีน้ำหนักเยอะแล้วมันมีแรงถ่วงทั้งหนักทั้งยาว
พอมันเหวี่ยงเข้าโค้งแบบเร็วพลิกคว่ำ
แล้วคุณผู้ชมเมื่อกี้เห็นไหมเกือบจะทับรถสองแถวเลนซ้ายอยู่แล้วอะค่ะ
คือก็เบียดตกถนนไปทั้งคู่เลยนะคะ
โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่ว่าหลายคนก็ตำหนิคนขับรถบรรทุกเพราะว่าดูสิ
รถสองแถวก็โดนไปด้วยนะคะ
บอกว่าเนี่ยรถบรรทุกคอนเทนเนอร์เนี่ยเวลาขับรถเนี่ยอย่าขับเร็วมาก
แล้วบางทีเราจะต้องล็อกตู้คอนเทนเนอร์ให้เรียบร้อยก่อน

มันก็ทำให้ตู้คอนเทนเนอร์ไปทับคนอื่น
ทับรถคันอื่นได้รับบาดเจ็บแบบนี้